วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูสีสันของการแต่งกายแบบแฟนซีนะคะ
ดูไปอมยิ้มไปแน่นอนเพราะจะพาไปดูในช่วงของตลอดข่าว

ตลอดข่าวขำวันนี้พาไปดูความโป๊ะ
ปังของชุดออกงานลูกเล็กเด็กโต
ทุกเพศทุกวัยที่จะออกงานโชว์ตัว

แล้วแต่ละชุดแต่ละงาน
จะเป๊ะปังเวอร์วังขนาดไหน

เริ่มกันที่ควันหลงเทศกาลศาสตร์จีนกันดีกว่าครับ

เขาคงจะชอบขนมเทียนมากล่ะครับ
เอามาทำชุดแฟนซีออกงานโชว์แบบนี้
ไปต่อกันที่ความอลังการของขบวนพาเรทหมอลำ
ภารกิจนี้โดดเด่นไปด้วยชุดของผู้เดินขบ
วนที่ตบเท้ากันเข้ามาอย่างสวยงอม
เฮ้ยสวยงามตามท้องเรื่อง
ที่ดูผ่านนึกว่าอดีตนางสาวไทย

โฉมเอ่ยโฉมงามอาราม ได้เจอครั้ง

นอกจากมีแก๊งนางสาวไทยแล้ว

โอ้ยดูชุดเซ็ตนี้แล้ว
น่าจะมาจากนกยุงตัวนี้เขา

แต่เขาก็ไม่ได้มาเดินรณรงค์อย่างเดียวนะ
งานนี้เนี่ยเขาก็มาแดนซ์
จัดเต็มทั้งชุดทั้งท่าด้วยนะครับ
ดบ้านแตกขนาดนี้เนี่ยคนแถวนั้นที่เขา

ได้นะอ้าวไม่ขัดล่ะครับเต้นต่อไปเลยลูกเพ่ ไป
คุณผู้ชม แค่เห็นก็พูดได้เลยครับว่าคนคิดชุดเขาคงจะหิวต้มยำกุ้งอยู่แน่ๆเลยใช่ไหมล่ะครับ
แม่เห็นแล้วก็อยากจะขอข้าวสวยร้อนสักจาน
ส่วนลีลาก็ไม่แพ้พี่งานที่แล้วเขานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับน้องน้องครับ
เล่นเต้นไม่เกรงใจเพื่อนแบบนี้เนี่ยผมละเป็นห่วงเพื่อนน้องเขาจริง
ริง เต้นกันไม่พอแล้วแล้วแล้วแล้วไหมล่ะค
นี่ไงมันเป็นที่มาของคำว่าเต้นไม่เกรงใจเพื่อน
เพื่อน ขวับ ดู

เออแต่ผมว่าคุณไม่น่าจะใช่คนที่รู้สึกอย่างนี้

นั่นแหละผมกำลังจะบอกว่าคนที่เต้นไม่เกรงใจใครเนี่ยน่าจะเป็นคุณ